ตำรวจมือหนึบแบบสไปเดอร์แมนจะยังไงดีคะ
มือหนึบเหรอ มือหนึบมากเลยค่ะดูคลิปนี้นะคะ
ตำรวจทางหลวงค่ะกระโดดเกาะกระโปรงหน้ารถของรถคันหนึ่ง
ที่หลบหนีการตรวจค้นแล้วก็เกาะอยู่แบบนั้นแปดร้อยเมตรเลยนะ

มีเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้มีเข้าไปมีเข้าไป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

แล้วก็เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าเมื่อช่วงเช้า โบกรถอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนรถมันติดนะคะ

ป้ายแดงทะเบียนจอจานหนึ่งสองศูนย์ศูนย์กรุงเทพดาบตำรวจนาทีบอกว่าทะเบียนมันป้ายแดง
แต่สภาพรถมันไม่น่าจะใช่รถมันดูเก่าแล้วดูเหมือนจะดัดแปลงมา
ก็เลยเรียกให้หยุดเพื่อขอตรวจค้นปรากฏว่าคนขับไม่มีใบอนุญาตขับขี่
ไม่มีบัตรประชาชนไม่มีเอกสารการครอบครองรถไม่มีอะไรเลยเปิดดูในรถ
ไปเจอขวดยาแก้ไอชนิดน้ำเชื่อมและขวดพลาสติกข้างในมีน้ำสีคล้ำ
ก็เลยถามว่าน้ำอะไรคนขับไม่ตอบ แล้วก็เดินขึ้นรถแล้วก็พยายามขับรถออกไปอะ
ดาบตำรวจนาธีก็เลยตัดสินใจกระโดดไปเกาะบนฝากระโปรงรถแบบนี้
ตามภาพกราฟิกแบบนี้เลยค่ะคือตั้งใจจะสกัดรถ แล้วก็ยังป้องกันตัวเองที่อาจจะถูก
ข้างข้างชนก็เลยเกาะด้านหน้าปลอดภัยกว่าดาบบอกตอนนั้นรถเยอะด้วยนะคะ
คนขับก็ยังขับแบบพยายามสายไปสายมาเหมือนตั้งใจให้ดาบเขาร่วงลงมาจากรถนะ
โชคดีมีพลเมืองดีขับรถไปประกบแล้วก็ขวางรถไม่ให้คนร้ายขับต่อได้
อย่างนั้นคงจะไม่ยอมหยุดอะรวมระยะทางเกาะอยู่แบบนั้นแปดร้อยเมตรค่ะ
เปิดนั่งเลยเปิดประตูเนี่ยเหรอประตูเข้าไปนั่งจะหนีอะอ๋อแล้วผมผมก็มาเนี้ย
จอดจอดจอดอยู่ก่อนอยู่ก่อน ก็คือจับ จับแล้วก็ จับแล้วให้เขาเขาจอด อ่าเขาเขาจะจะหนีไงเขาจะหยุด ครับ มันก็พยายามเบียดออกมา เบียด
พี่ใช่ไหม ใช่ครับพี่ผมก็ต้องมาอยู่ข้างหน้ารถไง ครับ ต้องมาอยู่นี่ ที่บอกไว้ครับ
ถ้าผมหลบมาด้านข้างผมต้องล้มอืม
ออกมากลางถนนรถต้องชนผมก็ตัดสินใจผมใส่ถุงมืออยู่
จังหวะช่วงนั้นมันมีรถวิ่งอยู่ รถเยอะ ขาออก เท้าเยอะ
ตัดสินใจปีนขึ้นมาเนี่ยเกาะ เกาะจากด้านข้างใช่ไหม ผมผมเอียงตัวขึ้นมา
อ๋อเหวี่ยงตัววาดขึ้นไปบนฝากระโปรงเขาก็อยู่อย่างนี้
โหดาบนาทีเก่งมากนะ เกาะหนึบแบบนี้ดูดิ นี่สาธิตให้ดูด้วยนี่
คุณเขียนมาสอนก็จำไว้ใช้ อ๋อไม่อยากไปเกาะรถเขาไหนเลย
เผื่อฉุกเฉิน วันไหน หารถกลับบ้านไม่ได้ก็กระโดดเกาะอย่างนี้ไปเออน่ากลัวนะ อ้าว
แล้วรถมันลื่นนะ แล้วผ้าที่ตัวเสื้อผ้าไปถูมันลื่นนะ ใช่
จากการตรวจสอบนะคะ คนที่ขับรถหนีเนี่ยค่ะ
ชื่อว่านายวัชรพงศ์ถิติมโนวงอายุยี่สิบเอ็ด
อยู่ที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนี่แหละค่ะเขาอ้างว่าเขาตกใจ
กลัวความผิดก็เลยขับรถหนีแล้วก็ที่นำป้ายแดงมาใส่เนี่ยค่ะ
ก็เป็นการสวมทะเบียนตามภาษาวัยรุ่นอยากจะให้รถเป็นป้ายแดงอะ อื